คุณผู้ชมเห็นคุณอรัชพรเล่าเรื่องเกี่ยวกับศาสนาแล้ว
ดิฉันเปิดมาดูหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐวันนี้ก็มีพาดหัวตัวรองนะคะ
สารสั่งจำคุก สามสิบเก้า ปีเจ้าคณะชนแดน ฟันเรียงข้อหา สิบสาม คดี
ร่วมกับอดีตผอพศอมเงินทอนวัด ยี่สิบแปด ล้านบาท
จะพาไปดูบรรยากาศเมื่อวานหน่อยค่ะ
ที่สารอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง
สั่งจำคุกเจ้าคณะอำเภอทุจริตเงินทอนวัดถือว่าเป็นรายแรกเลยนะคะ
โดยเมื่อวานนี้ศาลก็มีการนัดอ่านคำพิพากษาคดีฟอกเงินทอนวัดสำนวนแรก
อดีตพระครูกิติพัชรคุณหรือว่านายสมเกียจขันทอง
ซึ่งเป็นอดีตเจ้าคณะอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรชบูรณ์

ฐานความผิดก็คือสมคบกันฟอกเงินทอนวัด สิบสอง แห่ง
ในพื้นที่จังหวัดเพชรชบูรณ์นครสวรรค์ตากและชุมพร
รวมมูลค่ากว่า ยี่สิบแปด ล้านบาท
ซึ่งพฤติการคือเป็นการจูงใจให้วัด
นำเงินงบประมาณที่จะถูกจัดสรรมาโอนเข้าบัญชีวัด
คือให้โอนเงินกลับคืนให้พวกจำเลยก่อน

เป็นเครื่องมือในการปกปิดอำพรางการกระทำผิด
ทำให้ดูเหมือนเงินที่มีการโอนแล้วก็ถอนออกจากบัญชีวัด
เป็นเงินที่ได้มาด้วยความชอบโดยกฎหมาย
ซึ่งอดีตพระครูกิติก็ได้ให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
เมื่อวานนี้สารพิเคราะห์แล้วเห็นว่า
คำให้การของจำเลยที่มีการอ้างว่าเชื่อ

สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติฟังไม่ขึ้น
ไม่มีน้ำหนักพอที่จะล้างพยานหลักฐานโจทย์
ก็เลยมีการพิพากษาลงโทษจำคุกกระทงละสามปี
ทั้งหมด สิบสาม กระทงอะค่ะ สิบสาม คูณ สาม รวมทั้งหมดก็ สามสิบเก้า ปี
แต่คำให้การของจำเลยเป็นประโยชน์บางส่วน
จึงมีการลดโทษให้หนึ่งในสามนะคะ
คงเหลือโทษจำคุกรวม ยี่สิบหก ปี
แล้วหลังจากนั้นทนายความก็มีการยื่นคำร้อง
ขอปล่อยตัวชั่วคราวพระครูกิติพัชรคุณ
ใช้หลักทรัพย์เป็นโฉนดที่ดิน
แล้วก็มีการยื่นคำขอแสดงความประสงค์
ติดอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์จำกัดการเดินทาง
ซึ่งศาลมีคำสั่งให้ส่งคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวดังกล่าว
ให้กับสารอุทธรณ์พิจารณา
และมีคำสั่งว่าจะอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวระหว่างอุทธรณคดีหรือไม่
ทีนี้ตามกระบวนการการพิจารณาคำร้องประกันตัวของสารอุทธรณ์

ซึ่งก็คาดว่าเดี๋ยวศาลจะมีคำสั่งภายในวันที่ สิบเก้า เมษายนนี้

เดี๋ยวรอติดตามความคืบหน้าในเรื่องนี้ต่อไปด้วยนะคะ